วันนี้คุณไปสัมภาษณ์ ที่ชมที่เขาพูดถึงเรื่องอีสาน
อืม ก็ไม่มีอะไรวันนี้คือผมอะแค่คุยในมุมของข้อกฎหมาย เป็นยังไงบ้าง
เพราะธรรมดาแล้วข้อกฎหมายมันอาจจะไปแตะไม่ได้เพราะว่าในสิ่งที่เขาพูดออกมาเนี่ยมันเป็นการ
ไม่ได้ระบุบุคคล ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยความเสียหายมันก็ไม่เกิดขึ้นกับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง
แต่ทีนี้ในผมก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์กับทางรัฐมนตรี ดี เอส ท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วสามารถกระทำได้

ค่ะ แต่ความจริงถ้าสมมติส่วนตัวนะตัวเองเป็นคนที่ผูกพันกับคนอีสานนะนะ
เป็นคน ที่แบบว่าไปอีสานบ่อยรักอีสานอืม
คือคือไอ้ประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดเพราะว่า

พอดีผมก็ได้คุยกับคนคนชื่อต้าต้าหรือปลั๊กเนี่ยผมก็ได้คุยมาโดยส่วนตัวเขาบอกเขาก็ไม่ได้ไม่ได้มาด่าอะไรผมนะแต่ผมก็
แต่คือคือด่าหรือไม่ด่าเนี่ยคือผมไม่ได้ติดใจผมเฉย
แต่ประเด็นก็คือผมก็บอกว่าแต่ยังไงคุณต้องออกมาขอโทษหรือทำอะไรสักอย่างกับคนอีสานอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็บอกว่าแต่เหตุที่มันมาเนี่ยมันเกิดจากการที่มีคนเนี่ยไปด่าเขาก่อน
บอกว่าเป็นคนเป็นคนอีสานที่ไปด่าเขาก่อนผมก็บอกว่าคุณก็ต้องด่าเป็นการระบุตัวบุคคล

ไปเหมารวมว่าใช้คำว่าคำว่าอีสานเนี่ยมันมันมันกว้างมาก
อีสานนี่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะ เป็นภาคที่ใหญ่มากของประเทศไทยอะ
ใช่เนี่ยครับแล้วคือแบบ โอ้โหมัน มันก็เลยเป็นประเด็น
มันไปกลายเป็นพูดแบบว่าไปเหยียดเชื้อแบบชาติภัณฑ์อย่างนี้
คือมันกลายเป็นแบบเหมารวมพอเวลาคุณพูดออกไปคุณไม่ได้ระบุเจาะจงจริง
แต่มันภาพรวมทุกคนมองแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นแบบหลายคนนะคะ
คือทั้งชาวอีสานเองศิลปินดาราที่แบบว่าเป็นชาวอีสานเอง
คุณไผ่พงศธรวันนี้ พี่หนุ่มเองก็สัมภาษณ์พี่ลาล่าถูกไหมคะ
คือหลายต่อหลายคนเขาฟังเขาก็ต้องรู้สึกอะค่ะคือกรณีนี้มันร้อนแรงในโลกโซเชียลมาก
ไม่ใช่แค่คนคนเดียวมันกลายเป็นกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่แบบออกมาพูดจาอะไรกันแบบนี้
ลืมกำพืชตัวเองถ้าอีสานดีจริงเดี๋ยวก็คงจะกลับมาอยู่แล้ว
พูดแบบนี้นะคะอีกทั้งยังมีการพูดเหยียดศิลปินเกาหลีอีกหลายวง

ใช่ที่พี่หนุ่มสัมภาษณ์มีศาสนาด้วย ชาติพันธุ์ด้วยคือมีหลายอย่างมาก
ซึ่งเขาทำมาจริงในช่วงหลังนี่คือเหมือนแบบตั้งห้องออกมาแบบหลายห้องมากอะนะคะ
แล้วมีการเหยียดมาเนี่ยที่พี่หนุ่มสัมภาษณ์มี สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมานี่คือทำแบบนี้ตลอด
อย่างวันนี้ที่สัมภาษณ์น้องแพนที่พี่หนุ่มสัมภาษณ์
คือคุณแม่เขาเองเขาก็ออกมาขอโทษอย่างนี้
หลายคนก็จะบอกว่าน้องควรจะต้องออกมาขอโทษกลายเป็นว่า
คุณแม่เองต้องออกมาเดือดร้อนแล้วก็ต้องออกมาขอโทษแทนลูกอย่างนี้
คือแม่ไม่คุยด้วยนะตอนนี้คือแม่โกรธมากลูกโทรกลับไปคือแม่ไม่คุยด้วย
เพราะว่าตัวแม่เองก็เป็นคนอีสาน แต่ว่าทางฝั่งของแพนเขาบอกว่าเขาไม่เคยเหยียดคนอีสาน
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันอาจจะมีคนไปปรักปรำเขาอีกคนนึงชื่อว่าเพนนี
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เอ่อไอ้ข้อเท็จจริงเราก็ไม่รู้ว่ามันคือยังไงนึกออกไหม
คือมันมีบางคนที่อยู่ในกลุ่มก็ออกมาบอกว่าตัวเขาเองเขาไม่ได้เป็นคนในนั้น
บางคนเอาภาพเขาไปใช้ก็มีอะไรอย่างนี้ค่ะข้อที่จริงต่างเดี๋ยวเราก็จะต้องไปดูกัน
อันนี้เป็นข้อความที่พูดมานะคะเป็นแหล่งข่าวยังไม่มีการยืนยันที่ชัดเจน

พูดชื่อลิซ่าเจาะจงเป็นศิลปินเกาหลีที่มาจากอีสาน
มันคือการระบุเฉพาะเจาะจง
มันจะมีลิซ่าไหนอีกที่เป็นศิลปิน
แล้วมาบอกว่าอาจจะหมายถึงควายที่ชื่อลิซ่าก็ได้
กำหมัดไม่รอดโชคดีนะจ๊ะ

เกี่ยวกับแบบศิลปินในค่ายหรือเรื่องเพลงของเขาเนี่ย

แพ้ด้วยนะคะก็คือต้องจ่ายเงินให้เขานะ
อย่างที่บอกไปว่าต้องรอดู
ว่าจะเป็นยังไง ก็อย่างพี่หนุ่มได้คุยกับอ่าแก
ก็อย่างที่หนึ่งก็คุยกับแกงนั้นแล้ว

การจะออกมาขอโทษต้องรู้ก่อนตัวเองผิดจริงหรือเปล่า

มันก็จะไม่ขอโทษได้แบบไม่จริงใจถูกไหมมดดำ

แต่ผมเชื่อว่าเขาไม่มา เขาจะกล้าปรากฏตัวเหรอเขาจะกล้าปรากฏตัวเหรอ ผมว่าเขาไม่กล้าปรากฏตัวหรอก
เฉพาะคนที่ชื่อเม้งเม้งเนี่ยก็คือก่อนอันนี้ก็ใช้ชื่อว่าเผือก
แต่จริงเขาชื่อบอล อะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็เคยมีคดีไป ฟันหน้าคนบ้าง ค่ะ
ไปทำร้าย ผู้หญิงที่ท้องไปผมก็มีข้อมูลชื่อจริงนามสกุลจริง
บ้านช่องอยู่ที่ไหนผมก็มี อืม คือ คนนี้คือคนที่ด่าผมด้วย อืม ก็คือว่า
เดี๋ยวรอดูเรื่องของกฎหมายว่าจะทำอะไรคนกลุ่มนี้ได้หรือเปล่า
จริงคือฟังแล้วแบบเฮ้ย

จริงใจหรือแบบทำไมต้องมาว่ากันขนาดนั้น

บางทีมันทำร้ายจิตใจและความรู้สึกของคนอย่างนี้

บางทีสนุกปากคุณแต่คนอื่นเขาไม่สนุก อืม